คราวนี้เรามาดูเรื่องราวของผลงานนักกีฬาไทยนะครับที่แข่งขันก่อนที่จะเดินทางมารับใช้ทีมชาติไทย
ก่อนลงสนามนี่ยังไม่ชนะใครเลยนะครับต้นสังกัดของชนะทิพย์
เจอกับทางวีวาเรนนางาซากิครับน้องใหม่ในเจลีก
เจในตัดบอลจังหวะนี้ได้ครับแล้วก็จ่ายทะลุช่องให้กับเจโบทอยหลุดเข้าไปยิงครับ
หนึ่งต่อศูนย์นาทีห้าสิบสาม killer pass นะครับแทงทีเราทะลุเลยครับ
อดีตก็เคยร่วมทีมเมืองทองด้วยกันทั้งคู่นะครับไปเบียดแย่งบอลนะครับ
จิ๋วตาแจ๋วแล้วดูไขว้สิครับ ไขว้ทีเดียวนี้ยังไม่พร้อมจะเล่นบอลจังหวะต่อไป
แต่ว่าเจเลือกจ่ายเลยครับ เห็นปุ๊บเหลือบนิดเดียวครับ
แทงทะลุหลุดเข้าไปถึงแม้ว่าเจโบนั้นจะไม่ได้มีความเร็วมากครับ
แต่ลูกแบบนี้ครับถึงหน้าประตูแล้วเลือกมุมได้เลยครับ
จากนั้นนาที แปดสิบสอง สถานการณ์นั้นกลับมาที่ทีมน้องใหม่ครับตีเสมอ หนึ่งหนึ่ง
จากการยิงอัดเข้าไปของฮิจิริ โอนางะ โอกาสจะเสมออีกแล้วครับ
คราวนี้ต้องบอลยาวครับพึ่งเจโบโมงอ้าวชนะทิพย์อีกแล้วครับ
ลูกมง ประตูที่สองครับจากลูกมงทั้งคู่ครับ
โอ้โหสุดๆเลยครับก่อนหน้านี้ประตูแรกที่ทำได้กับเซโซก็เป็นลูกโหม่ง
คราวนี้หม่งอีกแล้วครับทีเด็ดจริงครับทดเจ็บนาทีสุดท้ายครับ
เจโบหม่งชงเข้าไปครับ ลูกนี้เหมือนลูกซ้อมนะครับ
ที่ชนะทิพย์นั้นซ้อมเพื่อเป็นลูกสูตรเลยครับ โอ้เล็กแบบนี้นะครับ
คู่แข่งประมาทดีนะครับ วิ่งเข้าไปเรื่อยแล้วก็ หาจังหวะเทคตัว
หม่งนิดเดียวครับ ทำให้ชนะ สองหนึ่ง ครับซัปโปโรมี สี่ แต้มขึ้นมาอยู่อันดับ สิบเอ็ด นะครับ
ชนะนัดแรกในซีซั่นนี้แล้วก็เป็นฟอร์มอันยอดเยี่ยม
เจก็พูดถึงนะครับ บอกว่าเบื้องหลังการทำประตูให้กับซัปโปโร
อย่างที่เราเห็นกันนะครับแล้วก็เรียกเสียงกรี๊ดกร๊าดได้จากแฟนๆของซัปโปโรแล้วครับ いろんな雑音もあったな。ぜひお願いします。最高。以上、今日のヒーローはチャナティップ選手でした。
มันเป็นลูกที่โค้ชให้ซ้อม คือมันเป็นสูตรที่โค้ชเขาสอนผมในทุกๆวัน สอนทีมในทุกๆวันว่า
ถ้าบอลมาอย่างนี้เราต้องอยู่ตำแหน่งนี้นะ ต้องขอบคุณโค้ชด้วยแล้วก็สตาฟนะครับ
แล้วก็เพื่อนเพื่อนร่วมทีมแล้วก็เจบีด้วยที่เหมือนแบบทุกคนไม่ยอมแพ้จนทำให้เราได้รับชัยชนะ
แล้วก็ขอบคุณแฟนบอล ก็รู้สึกมีความสุขมากๆครับ ที่เราชนะสักที เพราะพรุ่งนี้ผมต้องกลับไทยด้วยนะครับก็รู้สึกมีความสุขที่เราเอาชัยชนะ